เราลงไปที่พื้นที่ภาคใต้นะครับทหารกับตำรวจเขาระดมกำลังกว่าหนึ่งร้อยนายครับ
ไปจับกลุ่มแกนนำอาเคเคนะครับซึ่งเป็นมือระเบิด
พร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่เตรียมพร้อมก่อเหตุหนึ่งคันด้วย ทางด้านของพันตำรวจเอก
ประพานวัฒน์นะฮะขันติยวรานันต์นะครับ
ใช้กฎอายการศึกนะฮะนำกำลังเจ้าหน้าที่กว่าหนึ่งร้อยนายเข้าไปปิดล้อม
พื้นที่เป้าหมายคือบ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้าทับสองหมู่แปด
บ้านเจาะกลาดีครับที่อำเภอยหาจังหวัดยาลา
หลังรับแจ้งข่าวว่ามีกลุ่มแกนนำสำคัญ

สามารถจับกลุ่มนายตนเป็งตายง

ตามปฏิทินหมายจับคดีความมั่นคง ยี่สิบ รายครับ
จากนี้ก็ยังไปพบโทรศัพท์มือถือสามเครื่อง
รถจักรยานยนต์ดัดแปลงสภาพพร้อมเตรียมประกอบระเบิดหนึ่งคัน
มีข้อมูลการติดต่อกับหมายเลขบุคคลสำคัญ

จึงเตรียมขยายผลต่อไปยังผู้ร่วมขบวนการ
นายตนเป็งนั้นมีหมายจับปวิอาญาติดตัวสองหมายด้วยกัน
จากเหตุการณ์ประทะกันในพื้นที่
ฮูยงซูแงครับที่ตำบลบาโระอำเภอยหา
จากการที่เกิดเหตุป้นปืนผู้ใหญ่บ้าน
ที่ตำบลละแออำเภอยะหาเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ปีที่ผ่านมานะครับ
พฤติกรรมของสมาชิกกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงระดับหัวหน้าชุด
และเป็นเครือข่ายใหญ่เคลื่อนไหวสี่อำเภอ
ที่หน่วยสักถามหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สี่สิบเอ็ด
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังเข้าบุกเข้าไปจับกลุ่มนายลุกมานมะดิง
แล้วก็สมาชิกในกลุ่มที่บ้านกำปงบางุยหมู่บ้านย่อยบ้านสโตหมู่ห้านะครับ
ที่ตำบลอาซ่องอำเภอรามันจังหวัดยาลา

หลังการประทะจึงตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นกระท่อมหนึ่งหลังพบเปรย์สองหัว
แล้วก็เสบียงอาหารปลอกกระสุนขนาดเก้ามมของคนร้ายกว่าสิบปลอก
ส่วนคนร้ายคาดว่าอาศัยความชำนาญในพื้นที่และก็หลบหนีไปได้ครับ